ต้องยกให้กับสาวเกรสการกล้า

แต่แทนที่เธอจะจัดงานปาร์ตี้
กลับเดินทางไปสนามหลวงนะคะ

สักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
นอกจากนี้นะคะในวันเกิดครบรอบเนี่ยยี่สิบแปด ปีก็เมื่อวานนี้ของเธอนี่แหละนะคะ
นางเอกผิวขาวโอโม่ของงดปาร์ตี้ค่ะ
แล้วก็ขอทำความดีเพื่อพ่อหลวงแทน
โดยเธอได้พาสมาชิกบ้านพักฉุกเฉินดอนเมืองนะคะที่มีใจพร้อม
ต่อคิวเพื่อกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
รวมทั้งยังได้นำพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และสายรัดข้อมือยาดมพร้อมทั้งอาหาร
แจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่บริเวณท้องสนามหลวงด้วยนะคะ
โดยมีน้องสาวแกรนกรพศรนะคะ
น้องสาวคนสวยนักแสดงสาวรุ่นพี่จักรจันทร์อคัมซิริ
และที่ขายไม่ได้เลยก็คือหวานใจของเธอ
ขุนพลอิสระมาร่วมทำความดีฉลองวันเกิดในปีนี้ด้วยกันค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นคนที่สวยด้วยใจบุญด้วย
แล้วจริงถ้าจะบอกว่าเธอสร้างภาพ
ทำมาตั้งแต่วันที่๑๓ตุลาคมมาจนถึงวันนี้นะคุณ
มากมายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ